คุณผู้ชมคะเรื่องปัญหาคนขับรถแท็กซี่โชเฟอร์แท็กซี่
คิดค่าโดยสารตามอำเภอใจมาอีกแล้ว
คราวนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นผู้โดยสารเนี่ยจะขึ้นรถจากอีเกียที่บางนาค่ะ
จะไปที่บางบ่อสมุทรประการจริงระยะทาง
ก็ไม่ได้ห่างไกลกันมากแต่เขาเรียกค่าโดยสารสี่ร้อยบาทคุณโอ้ย
เรียกสี่ร้อยบาทแล้ว ทีนี้ค่ะพอผู้โดยสารถามกลับ เออ
โชเฟอร์ทำไมมันแพงขนาดนั้นเดี๋ยวจะให้คุณฟัง
โชเฟอร์ตอบกลับมาว่ายังไงเดี๋ยวฟังพร้อมกันค่ะ
บางบ่อขออะไรนะพี่

มันสวยโอกาสอย่างนี้ได้ไงอะ ผมไม่ไปก็แล้วแต่ยังไง เอ้า เอ้า

ก็แล้วแต่ผมไม่ไปก็แล้วแต่ยังไงอะอย่างนี้คุณ

มันเยอะไปนะ คุณอยู่แถวบางนา
ผมเอาจริงนะถ้ารถไม่ติดไม่เกินร้อย
อีเกียบางนานะใช่จากอีเกียบางนาไปบางบ่อนี่นะ
แต่นี่สี่ร้อยแล้วก็ดูสิเขาก็ไม่ง้อผู้โดยสารด้วยนะ
คือก็ไปอะค่ะแล้วแต่ไม่ง้อ
คลิปนี้เนี่ยเพจเฮียขับรถเขาเอามาแชร์
แล้วก็บอกว่าแท็กซี่ไม่ต้องมีมิเตอร์คำนวณระยะทางด้วย

คือเหมือนกับว่าตั้งราคาตามใจตัวเอง
กะว่าจะขูดรีดหาเงินไปใช้หนี้ทำนองนั้นนะคะ
ที่เขาโพสต์เนี่ยนะทีนี้พอคลิปแชร์ไปเนี่ย
อุ้ยชาวเน็ตเขากระหน่ำวิพากษ์วิจารณ์เยอะเลยอะ
แต่งตัวผิดระเบียบหนึ่งแหละปฏิเสธผู้โดยสารสองแหละ

บางคนบอกว่าเอาจริงนะ
ถ้าเกิดว่านั่งรถสองแถวจากอีเกียไปบางบ่อ

บางคนก็คอมเมนต์บอกว่าก็พฤติกรรมแบบนี้ไง
พอมันมีการแชร์ในโลกโซเชียล
คนเขาก็เลยไม่อยากใช้บริการแท็กซี่
ก็จะมาโอดครวนว่าลูกค้าหายโดนแย่งลูกค้า
ทีนี้ค่ะมีข้อความหนึ่งนะ

นี่แอด ครับตามกฎหมายอืม
ถ้าดูกันจริงนอกเขตกทม.
มันแล้วแต่ราคาที่ตกลงกับผู้โดยสารได้ครับ

คือแปลว่าอะไรคนขับเรียกค่าโดยสารเองได้
ไม่ต้องกดมิเตอร์เพราะว่าเป็นพื้นที่นอกเขตกรุงเทพ

เดี๋ยวนะบางนาอีเกียบางนามันก็ยังอยู่ในเขตกรุงเทพ

ก็นี่ไงพอคนเขาแชร์คลิปนี้
อยากให้กรมการขนส่งทางบกได้เห็น
แล้วก็ได้เรียกมาอบรมเรียกมาลงโทษ
คือเอาจริงโทษจริงมันปรับห้าร้อยบาทนะคะ
แต่พอเป็นแบบนี้แล้วปั๊บเนี่ยเราก็อยากรู้เหมือนกันนะ
ว่าถ้าเกิดว่านอกเขตกรุงเทพคือเรียกได้เองเลย
หรืออย่างไรเดี๋ยวขอตรวจสอบเรื่องนี้ ตามมิเตอร์แหละครับเอาง่ายๆคุณ
แท็กซี่ที่อยู่สนามบินสุวรรณภูมิมันคือเขตสมุทรประการ

มันไม่มีสิทธิ์จะมาเรียกเหมาแบบนี้ถูกไหม
อันนี้เคยเจอเหมือนกันนะเคยเรียกแท็กซี่เขาบอกว่าโอ๊ยปีใหม่ขอพี่เถอะ
ขอเพิ่มสักร้อยหนึ่งเป็นของขวัญปีใหม่อะไรแบบนี้ ให้ของขวัญปีใหม่ทำไม
ก็ไม่ให้สิครับเออมันก็ต้องตามมิเตอร์เนอะ